ที่เขามีเทคนิคในการสอนภาษาอังกฤษนะคะ
ที่มันแบบฉลาดกว่าเราสองคน

เดี๋ยวไปดูกันว่าคุณครูกับนักเรียน

เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่น่ารักมากเลยนะคะ
คุณครูอยากจะสอนให้น้องเด็ก

แล้วก็มีอีกหนึ่งคลิปที่อยากจะให้ดูต่อไป

คณิตศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษ

ไม่ธรรมดาไปดูน้องกันหน่อยค่ะ
โอ้โห นี่ ข้อต่อไปสิ
นี่น่ารักนะเป็นเทคนิคดีนะคะคุณผู้ชม

ภาษาอังกฤษตอนนี้เราจะต้องมีการฝึกฝน
แล้วก็ให้เด็กกล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษ
ตั้งแต่อยู่ในวัยเนี่ยปฐมอยู่ในวัยเด็กแบบนี้นะคะ

เพราะว่าถ้าโตมาแล้วมาเรียนมันจะเคอะเขินว่าเราจะพูดผิดหรือพูดถูกใช่ไหม
เด็กก็อายนะเวลาพูดก็กลัวพูดไม่ถูกไง

มาเรียนภาษาคณิตศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษกันบ้าง
สิบสองอะสิบสอง เออสิบสาม Twelve Thirteen เออเออแต่ถูก

แต่บางทีเวลาเจอกับอาจารย์เราเห็นน้องเขาทักทายอาจารย์แบบนี้

โอเค นี่คือต้องร้องเป็นเพลงอย่างนี้เหรอ เพลงละห้าหมื่นเลย

น่ารักดีนะคะ
เป็นคลิปน่ารักที่คุณครูพัชรีเขาแชร์ไว้

คุณครูท่านไหนจะเอาไปสอนแบบนี้
ก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธินะลองไปปรับใช้กันดูได้ค่ะ
สุดยอดมากเลยเรื่องราวของไอเดียการสอน